ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้ชิสาอยากจะมาแชร์นะคุณผู้ชม

มันไม่ใช่แชร์แบบนั้นแชร์คือแบ่งปัน
บอกเล่าสิ่งที่ได้ร่ำได้รู้ได้เรียนมานะคุณผู้ชม
ซึ่งเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของการจุดเตาถ่าน

ถูกคือมันเป็นวิธีการที่ไม่ใช่ทำกันง่ายนะ
แต่คนนี้เขาเก่งนะว่าคุณจุดถ่านได้ติดไว้เหรอ

จริงผมเป็นคนเอาถ่านแล้วผมสามารถจุดไฟได้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณช่วยดูหน่อยว่าเทคนิคที่ดิฉันจะแนะนำ

เออนะคะเพราะอะไรคุณผู้ชมค่ะการจุดเตาถ่านมันจุดยากจริง
บางคนโอ้โหต้องใช้เทคนิคใช้ทักษะเยอะ
แต่วิธีการจุดเตาถ่านในยุคโควิดมันง่ายมากแบบไหน

เข้าไปในติ๊กต๊อกดูนี่เลยคุณผู้ชม

ค่ะกดลงไปสามสี่ปั๊มให้มันชุ่มๆทั่วฐานไม้ เอาคุณอย่าลืมสินะว่าเจลแอลกอฮอล์มันมีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์อยู่แล้ว เนี่ยค่ะกดลงไปนะเอาประมาณว่าพอดีพอดีแล้ว เอาแล้วมันจะจุดติดเหรอ ถูก ต้อง ครับ

ไฟลุกโหมโชนขึ้นมา

เอาแค่พอนิดหน่อยแล้วก็จุดไฟแชคไป
เทียนไม่ใช่เทียนสิทาน
ถ่านอ่าถ่านแห้งที่ต้องใช้เวลาในการพัดให้มันเกิดไฟเนี่ย
มันก็ติดได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว
จริงเวลาผมจะจุดถ่านเพื่อทำหมูกระทะเนี่ยนะ

กว่าจะได้ทานใช่ไหม ใช้คำว่าโอ้โห
เปียกไปทุกจุดอะเอาจริงเหงื่อแตกเหงื่อแตกต้องพัดต้องจุดให้แบบว่าโหม
บอกว่าให้ไฟมันติดไง ถูกถูกนะ
แต่วิธีการนี้ก็ถือว่าเป็นการประยุกต์แหละคุณผู้ชม
ยังไงก็ยังคงต้องเตือนกันหน่อยเพราะว่าการจุดฟืนจุดไฟเนี่ย
ถ้าหากว่าเป็นเด็กเล็กเป็นผู้สูงอายุหรือผู้ที่
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยก็อย่าให้อย่าให้เลี่ยง
อยากให้เลี่ยงอย่าไปทำดีกว่าเพราะยังไง
แอลกอฮอลคือวัตถุไวไฟเกิดมันพลาดโดนมือโดนเสื้อผ้าโดนอะไรเนี่ย
อาจจะไฟลุกลามได้และเทคนิคอย่างหนึ่ง
ที่คุณหมอเขาแนะนำเวลาที่เราใช้เจลแอลกอฮอลล้างมือ
เจลล้างมือเสร็จแล้วปล่อยให้มันแห้งก่อนนะคะ
ให้มันแห้งสนิทก่อนถึงจะไปทำครัว

เพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสติดมือเราก็ได้
ถ้ามันยังไม่แห้งนะอบมือไฟเลยนะ
โอ้โห มันติดไฟง่ายนะเราเคยเห็นในข่าวมาแล้ว

จริงคุณชนะนี่เขาเป็นคนถนัดในเรื่องของการแบบ

จุดถ่านไฟเก่า ได้ไหม

มีเชื้ออยู่แล้วเนอะ อยากบอกแค่นั้นแหละ ไม่ไม่ไม่
ไม่อะไรไม่อะไรไม่จุด